เรื่องนี้เรื่องของกินเหมือนกันมันเกิดขึ้นที่ร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะคุณผู้ชม
แต่ว่าเห็นใจคุณตาคุณยายสองท่านนี้จริงๆนะคะลูกค้ามากินก๋วยเตี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จ
คือไม่ได้สนใจก๋วยเตี๋ยวนะ สนใจโทรศัพท์ของคุณตาที่เป็นคนขายก๋วยเตี๋ยวมากกว่านะคะ อืม
เล็งเล็งพอคุณตาเผลอก็ออกจากร้านไปพร้อมกับโทรศัพท์ของคุณตาค่ะ
ดูพฤติกรรมกันหน่อย ผู้หญิงคนนี้สั่งก๋วยเตี๋ยวมากินนะคะ
แล้วก็ดูกินแบบไม่มีความสุขเลยนะเนี่ยมองซ้ายมองขวามองนู่นมองนี่
โทรศัพท์ของคนขายวางอยู่วางไว้โต๊ะข้างหลังนี่หยิบมาแล้วเห็นไหมเห็นไหม
หยิบมาแล้ว นะคะแล้วก็เก็บเข้ากระเป๋าตัวเอง
เธอไม่รู้ว่ามีกล้องวงจรปิดอยู่เก็บ ภาพไว้ได้หมดเลยน่าอายจริงๆ นะคะ ครับ อืม
เนี่ยค่ะแล้วไม่ใช่แค่กล้องวงจรปิดที่จับภาพได้นะ
ลูกค้าคนนึงเนี่ยเขาก็เห็นพฤติกรรมนี้สงสารไง
คุณตาคุณยายก็วุ่นอยู่กับการขายก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมคะ
ก็เลยเอาคลิปนี้ค่ะ ไปโพสต์ โอ้โฮ

นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูริมทางรถไฟตลาดพลู
ทำกับคนแก่เอาโทรศัพท์มือถือเข้าไป
โซเชียลพอเห็นคลิปนี้มีความเห็นไปในทางเดียวกันไม่แตกเสียงเลย
ต่อว่าผู้หญิงคนนี้ทำกับคนแก่ได้ยังไง
ทีมข่าวไปคุยกับคุณตาวัญชัยแซ่ตั้งค่ะ
เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูเพชรในแซ่โลบอกว่า
มันเกิดขึ้นตอนเที่ยงของวันที่สิบห้าที่ผ่านมานี่แหละค่ะ
ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท
ของลูกชาย คือลูกชายเพิ่งซื้อมาใหม่ให้พ่อใช้ก่อน ครับ
มันมีความหมายอะ โทรศัพท์เดิมของเขาเป็นรุ่นล้าสมัยแล้ว น่ารัก
ลูกเขาอยากให้พ่อใช้อันนี้เพราะว่าจะได้ติดตามข่าวเรื่องโควิด

คุณตาใช้ก็เอาวางไว้ในร้านแล้วก็ทำงานไปด้วย
แต่มันเป็นจังหวะที่คนร้ายมันชอบไง
คุณตาวางเอาไว้แล้วไปทำอย่างอื่นฉวยโอกาสนี้ค่ะ
เอาไปนะคะเอาไปได้ในที่สุดค่ะ
พอหลังเกิดเหตุก็มาตรวจเช็คกล้องวงจรปิดเห็นภาพชัดเจน
นั่งนั่งโต๊ะหน้ากล้องด้วยนะเห็นชัดเจนเลยค่ะ
ก็อยากให้รีบนำกลับมาคืนค่ะ

เราต้องการที่จะดำเนินคดีเขาให้ถึงที่สุด
หรือว่าเราแค่อยากได้โทรศัพท์คืนนะคะ
ก็อยากได้โทรศัพท์คืนด้วยคืนด้วย
แต่ว่ายังต้องสั่งสอนแบบนี้คุณแบบนี้
มันไม่ดีจริงๆสังคมนี้

ลูกชายเขาไม่ยอมเขาพาคุณตาคุณยาย
ไปแจ้งความกับตำรวจสนตลาดพลู
คลิปนี้ก็ถึงมือตำรวจแล้วเหมือนกันนะคะ
อีกไม่นานก็คงจะได้ตัวละค่ะ
เพราะว่าเห็นหน้าชัดจริงนะคะ